สวัสดีครับ เรื่องน่ายินดีของข่าวกีฬาในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สำหรับคนที่ต่อสู้มาพอสมควรนะครับก็คือ สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยก็มีการไปยื่นเรื่องนะครับ
เพื่อที่จะขอให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็มีการรับรองว่าจะต้องเปลี่ยน
ซึ่งนายกเองก็ไม่ได้มีการขัดข้องอะไรอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวติดตามกันหน่อยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย
พร้อมกับนะครับกลุ่มของสมาคมเขานี่แหละนะครับก็ต่อสู้เรื่องนี้มาก็ยื่นขอพระราชทานวินิจฉัย
ตราพระราชทานตราพระมหามงกุฎรัชกาลที่หกให้ปรากฏบนหน้าอกข้างซ้ายนะครับ
แข่งขันของนักฟุตบอลทีมชาติไทยผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครปฐม
เมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาครับ ครับล่าสุดนะครับก็ได้รับหนังสือจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครปฐม
ลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเรื่องของการแจ้งผลการขอพระราชทาน
วินิจฉัยตราพระราชทานตราพระมหามงกุฎรัชกาลที่หกพร้อมสำเนาหนังสือจาก
มาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรมนะครับ
ลงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
หนังสือนี้ก็มีสาระสำคัญก็คือ
จะแก้ไขข้อบังคับลักษณะการปกครองของสมาคม
โดยยกเลิกสัญลักษณ์ของสมาคม

และจะอันเชิญตราพระมหามงกุฎ
ระดับบนเสื้อของนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย

สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

จะเร่งดำเนินการอัญเชิญตราพระมหามงกุฎ
ประดับบนเสื้อทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในทุกชุดนะครับ
เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของราชการที่หก
แต่อยู่ระหว่างการเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม
ที่จะคู่กับโลโก้ใหม่ของสมาคม
เพิ่งมีการประกวดตราสัญลักษณ์แบบใหม่ขึ้นมา
ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในกลางเดือนธันวาคมนี้ครับ
พระมหามงกุฎมาอยู่ในเสื้อทีมชาติเนี่ยเราก็จะใช้เฉพาะทีมชาติไทย
เป็นชุดแข่งขันเท่านั้น แต่จะอยู่ตำแหน่งไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะอยู่
ช่นอาจจะอยู่เหนือโลโก้ของทีมชาติไทย แต่มีแน่ตีมีตาพระมหามงกุฎอยู่ในบนบนเสื้อของทีมชาติไทยชุดแข่งขันแน่ พร้อมกันนี้นะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เผยว่าแม้ว่าผู้บริหารชุดปัจจุบันนะครับ
เพิ่งเข้ามาทำหน้าที่ได้ไม่นานแต่ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
องค์พระบิดาแห่งฟุตบอลเมืองสยามและพร้อมดำเนินการให้ถูกต้อง
ตามหลักฐานที่ปรากฏมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ